คุณผู้ชมครับมีชาวบ้านที่เขาแจ้งขอความช่วยเหลือ
สำหรับหนูน้อยคนหนึ่งเป็นเด็กหญิงวัยห้าขวบนะฮะอยู่ที่สมุทรปราการ
อยากให้คุณกันจอมพลังไปช่วยคุณกันจอมพลังก็ไปช่วยแล้ว
คือชาวบ้านบอกว่าหนูน้อยคนนี้อยู่กับตากับยายซึ่งไม่ใช่ตายายแท้
เพราะว่าเขารับจ้างเลี้ยงเด็กเนี่ยก็คือเด็กคนนี้มาตั้งแต่ แบบเบาะเลย
เนื่องจากถูกแม่ทิ้งไปตั้งแต่อายุแค่เดือนเดียวนะครับ
แล้วคุณพ่อก็มาฝากเลี้ยงเอาไว้นะได้ค่าจ้างวันละร้อย
จนเมื่อปีก่อนเนี่ยตอนที่เด็กอายุสี่ขวบปัจจุบันอายุห้าขวบนะฮะ
พ่อของเด็กถูกจับติดคุกอีกคดียาเสพติด
ทีนี้ก็กลายเป็นว่าตากับยายคู่นี้ที่รับจ้างเลี้ยงเด็กคนนี้มา

จะหาญาติพี่น้องของพ่อกับแม่เด็กที่ไหนก็หาไม่เจอ
จะทิ้งเด็กก็ทำไม่ลงเพราะเลี้ยงตั้งแต่โอ้โหแบบเบาะตั้งแต่อายุเดือนเดียวอะ
จนปัจจุบันนี้เนี่ยตากับยายคู่นี้บอกโอ้โหแกก็ลำบากเหลือเกิน
อายุก็คุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วคุณตาอายุแปดสิบ
มีอาชีพเก็บของเก่ามาขายแล้วก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้น
พ่อของเด็กก็เพิ่งพ้นโทษจากคุกมาได้แค่สี่วัน
งานการก็ยังไม่มีทำนี่ก็เลยลำบากเหลือเกินเด็กคนนี้
อยากจะให้มาช่วยจะได้มีที่เรียนมีที่อยู่ที่มันดีกว่านี้
น้องนานาอายุห้าขวบนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วฮะ
อยู่ที่บ้านในตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้คุณกันจอมพลังนี่ไปกับเจ้าหน้าที่พมของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พอไปถึงบ้านของน้องที่อยู่กับคุณตาคุณยายที่ไม่ใช่ตากับยายแท้นะฮะ
คุณตาคุณยายเขาดูแลตั้งแต่พ่อเขามาจ้างเลี้ยงตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนนะฮะ
เด็กนี่ตรงเข้ามากอดเลยนะ อ่านี่ส่วนนี้คุณยายนะครับ
คุณยายบุญมีอายุเจ็ดสิบเก้ากับคุณตาสมศักดิ์อายุแปด
คือคุณตากับคุณยายบอกว่านี่ฮะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูน้อยคนนี้
ไม่มีเอกสารทางราชการอะไรเลย จะส่งเข้าโรงเรียนก็ลำบาก ค่ะ
เพราะว่าแม่เขาทิ้งไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แม่ทิ้งไปตั้งแต่อายุเดือนเดียว
พ่อก็ติดคุกไปตั้งแต่นู้นเมื่อปีก่อนตอนที่เด็กอายุสี่ขวบเนี่ย
อายุถึงวัยเรียนไม่มีเอกสารอะไรติดตัว
ตอนนี้พ่อเขาก็เพิ่งออกจากคุกมาได้สี่วันนะไปหางานทำอยู่
เรื่องงานก่อสร้างเนี่ยฮะ ตอนที่คุณกันไปก็ไม่เจอคุณพ่อของเด็กเหมือนกัน
ตัวคุณยายเองก็ลำบากนะอายุเยอะกันแล้วมีค่าน้ำค่าไฟที่บ้านอีก
ตาเก็บของเก่าเอาไปขายยายก็รับจ้างเย็บผ้าตาก็มองไม่ค่อยเห็น
เย็บผ้าก็ลำบาก เงินไม่พอบางทีต้องไปกู้เงินนอกระบบมา
นี่ทุกวันนี้ยายบอกต้องส่งดอกอยู่นะค่ะส่งดอกเงินกู้นอกระบบ
แบบที่เป็นดอกแบบไม่มีวันไม่มีวันสิ้นสุดอะ ไม่รู้จะไปจบวันไหน
จะให้ทิ้งน้องนานาก็ทิ้งไม่ลง
ค่ะ อดมั่งกินมั่ง เพราะเราไม่มีรายได้นะ เด็กนี่เราจะทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหม โถกินขนมเช้า
ก็สงสารเขาอะกู้บังไง

ร้อยละยี่สิบ เรา ส่งทุกวันนะ
แล้วทำไม เสียงอะ ส่งเขาก็
ส่งทุกวันก็ยี่สิบสี่วัน

ก็นี่ส่งเขาร้อยร้อย
ทุกวัน

นี่โอ้โหนานานี่กำลังน่ารักเลยเห็นไหมฮะ
ทุกผู้ชมครับคุณกันจอมพลังบอกว่า
มีพลเมืองดีที่เป็นจิตอาสาคนหนึ่งแจ้งเรื่องมานะครับ
เด็กคนนี้น่าสงสารมากอยากให้มาช่วยเหลือเกิน
ก็เลยประสานยังเจ้าหน้าที่พมสมุทรปราการ ให้มาดูนะฮะ
เดี๋ยวก็จะช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป
ในเรื่องของเอกสารน้องเนี่ยหมดความกังวลได้เลย
เดี๋ยวน้องจะมีเอกสารนะครับน้องจะได้เรียนหนังสือนะครับ
ส่วนการแบ่งเบาการดูแลของคุณตาคุณยายที่อายุเยอะอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่บ้านพักบ้านพักเด็กเนี่ยเข้ามาดูแลน้องนะครับ
ซึ่งน้องเนี่ยก็จะได้เรียนหนังสือได้อยู่ในพื้นที่ที่ดีนะครับ

เป็นนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษของพมจังหวัดสมุทรปราการที่มาดูแลเด็กด้วยนะครับ
คุณสมพงศ์บอกว่าเดี๋ยวทางพมจะรับตัวน้องนานาไปดูแล
แล้วก็ไปจัดการเรื่องการเข้าเรียนนะฮะ
ส่วนคุณพ่อที่เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำมาได้สี่วัน
ยังหางานทำไปทำงานรับจ้างก่อสร้างอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็จะบอกกับคุณพ่อให้เข้าใจว่า น้องนานาเนี่ยคือลูกสาวเนี่ย
ทำไมถึงมีความจำเป็นที่ควรจะไปอยู่กับเจ้าหน้าที่ ในการดูแลให้เข้าเรียน ค่ะ
ส่วนคุณตาคุณยายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะดูให้นะ
โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ในวัยแบบเจ็ดสิบเก้า แปดสิบอะ
ว่าจะทำยังไงดีให้สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ในวัยแบบนี้
แล้วก็จะลงช่วยเหลือให้นะครับ
โดยการส่งข้อครอบครัวให้ก่อนในเบื้องต้นเพื่อบรรเทา
ในนี้ก็จะ เดี๋ยวดูประวัติเด็กกับพ่อเด็กอีกอีกนิดหนึ่งก่อนว่า ยังไงนะครับ
ส่วนหนึ่งพ่อต้องยินยอมนะครับการเข้าไปสู่กระบวนของการคุ้มครองในในในสถานบ้านพักเด็ก